จะพาไปดูพิธีสวดภาวนาอุทิศแด่ดวงวิญญาณของนักร้องดัง

เมื่อคืนก็เป็นคืนแรกที่มีการจัดพิธีขึ้น
คุณผู้ชมค่ะก็บรรยากาศก็อย่างในภาพเลย
นะคะก็มีคนทั้งในและนอกวงการค่ะมาร่วมไว้อะไรกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
บรรยากาศงานนะคะเต็มไปด้วยความรักความคิดถึงและความทรงจำ
ประทับใจต่อคุณแชมป์สุภวัฒน์ค่ะ
ตามความตั้งใจนะคะที่ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องอยู่ในภาวะโศกเศร้านั่นเองค่ะ
คู่มั่นนะคะอย่างคุณลูกหมีสิริพรค่ะ
นอกจากจะขึ้นพูดความในใจถึงคุณแชมป์แล้วนะคะ
เธอยังได้มอบบทเพลงรักนะคะซึ่งเป็นการให้อะไรนะคะ
กับคนรักเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
ก็คือบรรยากาศงานเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นก็คือทุกคนไม่อยากจะใส่ชุดดำกันหมดเนาะ
เพราะว่าพี่แชมป์ไม่อยากให้ทุกคนเศร้านั่นเองค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะพี่คาโตลิปตาสแตมอภิวัตคุณตู่พบทรนะคะ
แล้วก็เพื่อนศิลปินจากอัลบั้ม Rhythm and Boy ค่ะ
ก็ได้ร่วมร้องเพลงนะคะฉันดีใจที่มีเธอค่ะ
เพื่อเป็นการระลึกถึงเพื่อนที่จากไปนะคะ
ทำให้บรรยากาศในงานทั้งซึ้งและโศกเศร้าไปพร้อมๆกันเลยล่ะค่ะ
ก็นอกจากจะมาร่วมเป็นพิธีกรในงานแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะยังเปิดใจผ่านสื่อมวลชนกับความทรงจำที่มีต่อเพื่อนรัก

ผมบอกว่าอยากเจอคนนี้คนคนที่ร้องเพลงที่ฉันรู้เนี่ย

ซึ่งเราเป็นนักร้องด้วยใช่ไหมแล้วแบบว่ามึงเก่งขนาดนี้
ก็เลยให้ท็อปพาไปแล้วพอพาไปเจอแบบคลิกแรก
ปึ้งรู้เลยว่าเนี่ยคนนี้คนนี้จะกลายเป็นเพื่อนรักเรา
นึกถึงผู้ชายที่สามารถนอกจากแต่งเพลงได้ร้องเพลงได้
เอาเพลงคนอื่นมาร้องให้เป็นสไตล์ของตัวเองได้
ที่มีเวลาบนโลกน้อยไปแค่นั้นเองครับ
ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่สองนะคะ
ก็มีเพื่อนจากคลื่นเม็ดเนี่ยค่ะก็เป็นเจ้าภาพด้วย
ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าบรรยากาศในงาน

รวมไปถึงความโศกเศร้าและความรักนะ